เคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทก็เตรียมที่จะลงมติเห็นชอบ

ข้อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล สอง ฉบับ
เกี่ยวกับการเลือกตั้งสอสอแล้วก็พักการเมือง
ที่คณะกรรมธิการด้านการเมือง

ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์ยืนยันว่า
พร้อมกับย้ำเจตนาที่ให้คอสชควบคุมการเลือกตั้ง
เพื่อไม่ให้การปฏิวัติเสียของ
โดยกำหนดให้การเลือกตั้งเป็นวาระแห่งชาติ
ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกระตุ้นให้ประชาชนตื่นตัว
ขณะที่ผู้สมัครก็จะต้องแสดงตัวต่อสาธารณะ
ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีก่อนมีการเลือกตั้ง
และห้ามผู้สมัครและสอสอบริจาคช่วยงานประเพณี

จะต้องได้รับโทษทางแพ่งทางอาญาและทางการเมืองอย่างรุนแรง
ตั้งแต่การถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
ถูกปรับสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี
มีอายุความ ยี่สิบ ปี
ส่วนในข้อเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพักการเมือง
กำหนดให้พักการเมืองตั้งได้ง่ายให้สมาชิกพักต้องเสียค่าสมาชิกรายปี

โดยให้รัฐบาลอุดหนุนให้พักการเมืองอีกหนึ่งเท่า

เพื่อให้พักการเมืองพึ่งเงินจากในทุน
ข้อเสนอตามที่หลายฝ่ายการเมือง
มีแต่อยากให้พรรคการเมืองอยู่ต่อไปอย่างมีเสรีภาพ นี้เนี่ย เพราะเข้าใจผิดกันเหลือเกิน สนใจแต่เรื่อง set zero set zero ซึ่งกลตเราไม่ได้คณะกรรมการปฏิรูปการเมืองของสปทที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่ พูดดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เราไม่เคยเสนอให้มีการ set zero หรือยกเลิกพรรค
ที่คิดว่าคอสชจะตั้งพรรค
เพราะฉะนั้นคอสช คงจะยกเลิกพรรคการเมืองอื่นให้หมด
เพื่อให้นักการเมืองจะได้วิ่งเข้ามาที่พักของคอสช.
ขณะที่การแสดง ความเห็นของสมาชิก ส่วนใหญ่และการปฏิรูปประเทศทั่วโลก
เห็นด้วยกับข้อเสนอให้กระทรวงมหาดไทยจัดการเลือกตั้ง
โดยมีกรกตเป็นผู้อำนวยการพร้อมทั้งเห็นด้วยกับมาตรการ
กำจัดการโกงเลือกตั้งที่เพิ่มยาแรงทั้งทางการเมืองและทางอาญา
แต่ท้วงติงเรื่องการห้ามสอสอใส่ซองทำบุญ

จึงไม่ควรเสนออะไรที่สุดโต่ง